สดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
แป๊บเดียวค่ะวันศุกร์แล้วนะ ศุกร์ที่แปดเมษายนค่ะ
พรุ่งนี้ก็วันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเดี๋ยวก็สงกรานต์แล้ว
โอ้นี่คุณมองข้ามช็อตเป็นนักสนุกเกอร์เลยนะ
วางแผนกันระยะยาวหน่อยสิคุณชนะ
เอาล่ะก็วางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็บอกเราได้
หรือจะส่งข้อความไลน์มาทักทายก็ดีเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะวันนี้อยู่กับพวกเราไปต่อเนื่องจนถึงประมาณสักสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเลยค่ะ
ครับซึ่งวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
แล้วในภาพมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ใบหน้านั้นคล้ายกับหญิงชราว่าแต่เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ตำรวจไล่ล่าระทึกหนุ่มเมายาบ้าขโมยรถบรรทุกขับหนีสามจังหวัด
สุดท้ายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรู้กัน
ยังไม่หมดวัยรุ่นชายสองคนคึกขนองนำปืนมายิงเล่น
แต่ในตอนนั้นตำรวจสายตรวจขับมาเจอพอดี
งานนี้บอกเลยรอดยาก
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว

ไปดูไปถูทุกวันเลยค่ะไปดูไปถูไปไถทุกวัน

ดูไปดูบางอย่างมันก็เป็นสาระบางทีก็เป็นบันเทิงคุณผู้ชม
แต่มันไปเจอคลิปหนึ่งสิอุ้ยลือกันเยอะเลยคุณชนะ
โอ้โหก็เขาไปถ่ายรูปในงานที่แบบว่างานบุญ
ช่วงกำลังกรวดน้ำนั่นแหละมีผู้หญิงคนหนึ่ง
หน้าตาเปลี่ยนไปครับ
เฮ้ยคือถ้าดูรวมมันก็แทบ

แต่ถ้าเกิดสังเกตที่ใบหน้าของผู้หญิงคนนี้
เฮ้ยหน้าตาแบบซีดเผือกเลยอะค่ะ

เฮ้ยคุณนี่มันไม่ผิดเบอร์แล้วมันผิดผิดปกติ

ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปนายชีวินบุญยสุวรรณ
อายุสามสิบแปดปีคนที่โพสต์นั่นแหละ
เขาก็เล่าให้เราฟังเลยนี่คนนี้นะ

มันอยู่ในงานสวดอภิษฐรรมคุณย่าที่เสียชีวิตด้วยโรคชะลาในคืนวันสุดท้าย

ขณะที่ญาติญาติกำลังกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้โย
หลานสาวก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
เก็บถ่ายบรรยากาศก็ถ่ายไปเรื่อยนั่นแหละ
พอถ่ายเสร็จแล้วก็เอามาดูกัน

คือวันที่สามเมษายนก็มานั่งดู
ว่าภาพใบหน้าของน้าสาวเนี่ย
มีความผิดปกติหลายอย่าง ยังไง
เชื่อเลยว่าภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นภาพวิญญาณที่มาขอส่วนบุญ
น้าสาวเจ้าตัวเองเห็นแล้วก็ตกใจมากเลยนะก็เลยไปทำบุญตักบาท
ถวายสังขทานถวายโรงศพเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมในเวรก็ว่ากันไป
พูดตรงนะหน้าเนี่ยดูมีอาการแบบเป็นซิดขาวเนี่ย
คือคนเขาคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณมาสิงร่างของผู้หญิงคนนี้เพื่อรับส่วนบุญ
เธอก็เลยไปทำบุญซะเลยค่ะ อะไปถามแล้วกันคือน้าสาว
เขาบอกว่าเขาโทรศัพท์มาหาด้วยนะมาหาคนที่เอาเอาเรื่องนี้ไปโพสต์อะ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าได้กลิ่นทูบอยู่ตลอดเวลาขณะที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง
ทำให้ตัวคนโพสต์ผู้ชายคนนี้ อุ้ยยิ่งรู้สึกหวาดผวาไปกันใหญ่ อ๋อ
เลยครับ ค่ะ ผมไม่เชื่อตอนที่ คือปกติน้าผมก็จะแต่งหน้า
ปกติอยู่แล้วมนุษย์นะแต่งหน้าความสวยของ แต่ว่าในการแต่ง หน้าแล้ว
รูปมันออกมาปรากฏเนี่ยมันมันดูแบบว่ามันแปลกตาเพราะเรา รู้อยู่
เห็นอยู่ประจำอะ ก็เลยมันเลยไปสะดุดกันที่ว่า
มันจะมีเอ็นเอ็นนี่ขึ้นชัดเจนเลย เอ็นช่วงบริเวณอย่างเงี้ย
ถ้าสังเกตรูปนะผมก็ซูมดู แล้วก็จมูกก็จะมีรอยแผลปัก
ขอบตานี้จะแดง โอ้ยเรื่องทางความเชื่อก็ว่าไปเอ้าแต่ถ้าในทางวิทยาศาสตร์
หาใครมาอธิบายได้ นี่เลยอาจารย์ออสค่ะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสอาจารย์ออสเนี่ยเป็นอาจารย์ภาควิชาไทยรัฐทีวีนะ ว้ายอาจารย์อาจจะถูกไทยรัฐทีวีเชิญบ่อยแต่จริงๆแล้วอะอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัย
ษตรศาสตร์ อ๋อเอาเอาอาจารย์อธิบายว่าไงไปลองฟังเลย
ถ้าเราพิจารณาดูน่าจะเป็นการถ่ายจากมือถือนะครับ
ระบบกล้องมือถือเนี่ยจะมีการปรับแสงอัตโนมัตินะฮะ

ให้ทุกคนเนี่ยได้รับ แสงเท่าๆกันนะครับแต่ว่าน้องที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ย
ถ้าเราดูเนี่ยบริเวณขาก็จะมีเงานะครับแสดงว่ามีแสงมากระทบ ด้านหน้าของน้องเนี่ยพอสมควร
นะครับก็เลยทำให้แสงเนี่ยโอเวอร์หน้าก็จะขาว โพลนนะครับประกอบกับ ก้มหน้าด้วย
ก็จะมีเรื่องของเงานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นลักษณะของอาแสงไม่ balance นะครับ
ก็เลยทำให้เกิด error ที่คนด้านซ้าย ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ย
เราจะดูว่าทุกคนยังโอเคอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นลักษณะของความผิดพลาด
ที่เกิดได้ปกติของกล้องโทรศัพท์มือถือในการที่จะ balance แสงนะครับ
ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพูดผีปีศาจนะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นในพิธีนะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะคิดไปในเรื่องนั้นได้นะครับ
นี่ไงคำอธิบายของอาจารย์ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ
บางคนก็อาจจะเชื่อในเรื่องของศัยศาสตร์ความเชื่อบางคนอาจจะเชื่อทางวิทยาศาสตร์
คุณชนะคุณว่าไง โอ้ยผมกลางดีกว่าผมเดินทางสายกลาง
ได้หมดนะคะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปเอาใจช่วยคุณตำรวจหน่อย
โอ้โหไล่ล่าระทึกเลยทีเดียวค่ะ ไล่ล่าคนนี้ครับ
เกิดอาการคลั่งคลั่งแล้วไม่รู้จะไปลงกับอะไร
ลงกับรถบรรทุกกะจะขับรถบรรทุกหนีแล้วเอาไปขาย
หนีไปได้ตั้งสามจังหวัดนะครับ
ซ้ายเลยซ้ายเลย ข้างหน้าดักเลยข้างหน้าดักเลยข้างหน้าดักเลย
ซ้อนเลยขึ้นนี่แน่เลยเกาะกลางแน่เลย
หน้าดักเลยหน้าดัก ขึ้นเกาะกลาง กูว่าแล้ว
โอ้โหโคตรสุด สุดจริง ระวัง ยิงยางครับ ยิงยางอย่างเงี้ย
จอดเลยเอาหินขว้างเลย เออ

เออ เอาเลยไอ้ต้นต้นเอา ต้นเอาต้น ระวังนี่ระวัง

ใช่แล้วครับคุณชิสามันยิ่งกว่าโปรดักชั่นหนังอีกครับ
ก็พบว่ารถตั้งหลายคันเอามาขวางเอาไว้แล้วรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็มีคุณตำรวจมีตั้งหลายสิบนายเลยค่ะ
ยังเอาไม่อยู่อะครับคุณผู้ชม อะเนี่ยฮะสุดท้ายคนร้ายก็พยายามขับไปได้ไกลอีก จริง
ไปได้ไกลกว่านั้นอีก โอ้โหประมาณว่าเป็นร้อยกิโลเมตรได้เลยอะ อ้าว ไกลเท่าไหร่อะคะ โอ้ย
คนที่ถ่ายคลิปนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิคงไลท์หนึ่งหกจุดศรีเทพเพชรบูรณ์
ซึ่งก็ได้ทำงานร่วมกับตำรวจทางหลวงและตำรวจสภโคกเจริญ
เรียกได้ว่าหลายหน่วยงานผสานกำลังกัน

เพื่อที่จะหยุดรถคันนี้ให้ได้ครับเป็นรถบรรทุกยี่ห้ออีซูสีขาวคันนี้แหละค
นะครับขโมยมาจากจังหวัดลบบุรี

แล้วก็เตรียมขับมุ่งหน้าไปที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
วนรถกลับมามุ่งหน้าไปที่อำเภอชัยบาดาน

ตำรวจสพชัยบาดานก็เลยใช้รถบรรทุกสามคันเนี่ยจอดขวางถนนเอาไว้
แต่คุณเชื่อไหมว่าคนร้ายก็ยังลบเลี่ยงไปได้อีกค่ะ
โอ้โหนี่วนกลับเฉยเลย
จะไปหยุดยังไงล่ะเนี่ยอ้าวพอเขาเนี่ยขับเข้าเขตสภหินดาดจังหวัดนครราชศรีมา
คราวนี้แหละครับตำรวจปิดเส้นทางอีกรอบ
แต่เนื่องจากมันเป็นถนนสี่เลนมันก็ปิดได้ไม่ครบเลน
คนร้ายก็ ขยับออกข้างแล้วยังไงรู้ไหม
ขึ้นเกาะกลางถนน แล้วมุ่งหน้าไปที่อำเภอด่านขุนทด โอ้โห
จนมาถึงอำเภอศรีคิ้ว โอ้โห โอ้โห
กี่จังหวัดแล้วเนี่ย นั่นน่ะสิหลายอำเภอด้วย
ตำรวจก็เลยต้องใช้รถบรรทุกอ้อยหลายสิบคัน
บอกแบบนี้หลายสิบคันจริงครับปิดถนนเอาไว้
จนสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุด
งั้นสรุปหน่อยใช้ระยะทางเท่าไหร่กี่อำเภอกี่จังหวัด
โอ้โหเขาไล่ล่ากันนะร้อยกิโลเมตรได้อะ
ข้ามไปสามจังหวัดกับอีกแปดอำเภอ
สุด โอ้โหเหตุการณ์นี้มีรถของตำรวจถูกชนเสียหายไปสองคัน
ก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
สุดท้ายค่ะตำรวจเข้าคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายเทิดพงศ์พรมงามอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยคุมตัวลงมาจากรถบรรทุก
สภาพเจ้าตัวเนี่ยโอ้โหเมาคล้ายกับคนเมายาบ้า

พบยาบ้านหนึ่งเม็ดตกอยู่พร้อมกับกระดาษฟอยอะค่ะ

จะเอาไปทำปลาเผาเหรอไม่ใช่แล้วเอ้าผู้ต้องหายอมรับนะครับว่าเพิ่งเสพยาบ้ามา
เห็นรถบรรทุกคันดังกล่าวจอดอยู่ในไซส์งาน
ก็เอ๊ะคันนี้มันใหญ่ดีนะแล้วยิ่งเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้
เฮ้ยใหญ่แบบนี้เสียบกุญแจไว้ด้วยเสร็จโจร
ก็เลยหวังว่าจะขับรถคันนี้เอาไปขาย
เอาไปทำอะไรล่ะคะ จะเอาไปขายคุณชิ
เอาเงินไปทำอะไร เอาไปขายเพื่อจะไปซื้อยาบ้า
แต่กลับถูกตำรวจจับได้เสียก่อน
เบื้องต้นครับก็โดนแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
วงเล็บยาบ้า แล้วก็ผู้ที่ขับรถแล้วก็เสพยาเสพติดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโทษด้วยนะ นี่ไง
ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยผู้ต้องหาก็โอ้โหโดนไปอีกเพียบเหมือนกัน
เรียกว่างานนี้โดนไปหลายคดีเลยล่ะครับ
โหเหตุเพราะยาบ้าจริงอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยดีกว่านะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปืนผาหน้าไม้
วัยรุ่นค่ะคึกขนองยังไงไม่รู้นะไปโชว์ยิงปืนในที่สาธารณะ
สุดท้ายมาเจอตำรวจสายตรวจขี่รถมาเจอพอดีเอ้าก็เบิ้ลรถบิดหนีไปเลยสิคะ

เรียบร้อย แล้วก็บอกว่าเอาปืนมายิงเล่น
ที่ไหนล่ะเขาทำกันอย่างนั้นสุดท้ายก็ต้องถูกตำรวจจับนี่แหละค่ะ
มาประชิดนะคะแล้วก็หักแฮนด์มอเตอร์ไซค์
เลี้ยวเข้าข้างทางปาดหน้าทันที โอ้โห
ทำให้วัยรุ่นสองคนนี้หมดหนทางหนี

เหตุการณ์นี้ช่วงกลางคืนนะประมาณสักห้าทุ่ม
ของคืนวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจเอกพาคินสุพัทรสุเวท
และสิบตำรวจโทกัญจนสอนคงกรุดี
ตำรวจสายตรวจสอนอคันนายาวนี่แหละค่ะ

บริเวณถนนหนองระแหงนะคะ
อยู่ที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร
ปรากฏว่าเจอวัยรุ่นชายสองคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
กำลังยิงปืนอยู่ในที่สาธารณะ
โอ้โหเป็นการกระทำที่ท้าทายกฎหมายมาก

จังหวะนี่แหละตำรวจก็เลยขอตรวจค้น
ผู้ชายทั้งสองคนก็ขัดขืนสิคะ
ไม่แค่นั้นรีบขี่รถหนีไปด้วย
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดถูกจับกุมได้นี่แหละค่ะ
อ้าวตำรวจนะครับทำการตรวจค้นก็พบพบหนึ่งกระบอก
เอ้ยข้าวหลามเหรอคะ โอ้ยปืนนะดิ
คุณชิสาคุณนี่ตลกเลยเลยเชียว แหมอยากไม่อยากให้เครียด
ปืนฮะเจอปืนหนึ่งกระบอกเป็นขนาดเก้ามอมอ
หนึ่งกระบอกนั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วก็มีร่องรอยลบหมายเลขทะเบียนปืนด้วย
มันกลายเป็นปืนผิดกฎหมายไปแล้วซะอย่างนั้น
วัยรุ่นทั้งสองคนให้การรับสารภาพว่าซื้อปืนดังกล่าวมาจากเว็บออนไลน์
ก็ได้มาปั๊บก็อยากจะมาลองปุ๊บสุดท้ายก็โดนตำรวจเจอปั๊บ
ก็โดนจับแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลย
นี่แล้วก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

โอ้โห ตายแล้วหมดอนาคตเลยแบบนี้ เนาะ
นะปืนมันไม่ใช่ข้าวกะเพราที่จะไปหาซื้อกันได้ง่ายทั่วไป
มันก็ต้องมีทะบงทะเบียนแล้วผู้ครอบครองก็ต้องโตพอสมควรแล้ว

ก็เห็นเขาซื้อง่ายกันจังเลย แต่มันก็ดูซื้อง่ายจริงนะ

มาดูเรื่องนี้กันบ้างเขาว่ากันว่า
วันไม่ทำอะไรเอาแต่ขอเงินตายาย
สุดท้ายทำร้ายตายายแล้วจะให้ยายตาย
เพื่อจะเอาเงินที่ไปชาปนกิจเพื่อไปเสพยาบ้า

บ้านกล้วยครับ บ้านกล้วย
อ้าวนี่เจอตัวแล้ว

เสื้อผ้าก็ไม่ใส่มีแต่กางเกงตัวเดียว

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจสภบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

นายปากาศิษย์ภูพันนา

จับได้ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านที่ตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

ในช่วงที่กำลังตรวจค้นนะคุณผู้ชมนะ
ก็พาไปตรงที่โอ๊ตเนี่ย

ชอบมานอนชอบมาเล่นอะไรอยู่ตรงนี้

กระท่อมตรงนี้แล้วเจออะไรบ้าง

ไปกระท่อมก็ต้องเจอกระท่อมสิคะคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระท่อมแบบนั้น

นายโอ๊ตบอกอ๋อเอาไปทำกับข้าว

เอาล่ะสิ โอ๊ตบอกก็ยำไง

มีทั้งท่อมมีทั้งชา ถ้าย้ำก็

ยอมรับนะว่าเพิ่งจะเสพใหม่
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าทำร้าย

เรียกว่าฟันร่วงเลยนะ เอออุ้ยต่อยตาฟันร่วงอะ
ต่อยตาแต่ฟันร่วงก็คือต่อย ต่อยคุณตาทำให้ฟันคุณตาร่วง ต่อยต่อยคุณตา
ส่วนคุณยายเนี่ยนะก็คือใช้มีดจี้บังคับให้ผูกคอตาย
คือบังคับให้ยายผูกคอตายเพราะว่าอยากจะได้เงินชาปนกิจศพชาปนกิจศพของคุณยายเนี่ย
ชื่อว่านางสงสารดอกบัว สงสาร น่าสงสารจริง ค่ะ สมชื่อเลยอะ
บอกว่าตอนนี้ยังกลัวหลานอยู่เลยคือเอาจริงนะยายอยากจะกราบวิงวอนเจ้าหน้าที่
จับตัวหลานไปเลยอย่าปล่อยออกมาอีก
เชื่อว่าถ้าออกมาแล้วยังเป็นแบบเดิมตัวเองถูกฆ่าแน่
ยังไงล่ะยายยายบอกว่านี่คุณนักข่าวมาดู
ขายายก็ไม่ครบแล้ว อันนี้น่าเห็นใจมากนะ
ขายายน่ะด้วนขาซ้ายไม่มีแล้ว
แล้วถามว่าเกิดจากอะไรอุบัติเหตุเหรอยายยายบอกแบบนี้
มันเกิดจากที่หลานชายคนนี้แหละที่ทำร้ายร่างกาย
จนแผลมันติดเชื้อต้องตัดขาทิ้ง โอ้โหเห็นใจคุณยายจริง
ถ้าหากว่าหลานชายออกมามันฆ่ายายแน่
เพราะมันเคยพูดแล้วบอกว่าจะฆ่ายาย
เพื่อเอาเงินชาปนกิจไปเสพยาไม่เชื่อไปลองฟังเสียงยายดูฮะ มันสิขาเอาแม่จ้ะ เมื่อนั้นอันบังคับยายเนาะมึงผูกคอตายจะนี่พะนะ กูจังสิมีเงินแทบพนักกิจพะนะฉันก็ผูกเนาะฉันย่านยุคอัน อืม อืม
แม่บ่ทันอยากตายดอกว่า ขออ่อนขอย่อมต้องหลาแม่เลี้ยงบักหลามาแต่
ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ดรชูชาติสิริปัญจนะ
รองผู้อำนวยการสำนักงาน ยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี
เดินทางไปเยี่ยมคุณยายฮะเพื่อจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจก่อน
แล้วก็จะประสานให้ความช่วยเหลือครอบครัวเพื่อเยียวยาต่อไปครับ
พาคุณยายขึ้นรถตู้ไปส่งที่กระท่อมกลางนา นายวีรพลเนี่ยเป็นแอดมินเพจบ้านดุงนะ ถามว่าทำไมต้องพาไปเพราะคุณยายก็เดินไม่ได้ไงก็ ต้องพยุงตัวเองแบบกระดึบกระดึบไป อืม อืม ใช่
คือเป็นภาพที่หดหูใจจริงคุณชนะ
ก็พาคุณยายไปนะไปที่กระท่อมก็ไปเจอกับนายมีชัยภูพันนาอายุห้าสิบแปดปี
คนนี้ก็คือคุณตาเดี๋ยวจะได้เห็นคุณตานะ
คุณตาเนี่ยก็ได้มารับโอ้โหแล้วคุณตาที่ที่ผมบอกว่าโดนต่อยอะจนฟันล่วงอะ
คุณตามารับคุณยายนะครับแล้วก็พาขึ้นไปบนกระท่อม
แล้วนายมีชัยคุณตาเนี่ยก็บอกอีกว่าหลานชายเป็นลูกของลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขาเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วยังไงล่ะโตมาดันไปเสพยาบ้าเยอะเสพจนหลอน
แต่ละวันจะมาขอเงินแล้วยังไงหาให้ไม่ทันแล้วไอ้หลานเอ้ย
พอหาให้ไม่ทันก็ทำร้ายร่างกายตายายเนี่ยค่ะ
ตาก็เลยชี้จุดที่หลานต่อยฟันตาจนหลุดจนร่วงให้ดูเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยเนี่ยคุณ

โอ้โหคุณมือหนักขนาดไหนต่อยจนฟันร่วงอะ
สุดท้ายก็วิงวอนให้เจ้าหน้าที่นะนำตัวโอ๊ตเนี่ยไปบำบัดหน่อย
แล้วก็บอกเลยไม่ต้องมาอีกแล้วก็ได้

โอ้โหเรียกได้ว่าคนในครอบครัวก็ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ไหวนะคะเนี่ยเป็นธาตุยาเสพติดก็เป็นผลแบบนี้แหละ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะลูกชายคนนี้ติดเหล้างอมแงมเหมือนกัน
ขอเงินพ่อแล้วพ่อไม่มีพ่อไม่ให้
ก็จุดไฟเผาบ้านมันซะเลยค่ะ
โอ้

เพียงแค่ว่าขอเงินไปซื้อเหล้าแล้วไม่ให้เนี่ยค่ะแล้วพ่อไม่ให้เงินมา
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา ชาวบ้านเขาบอกก็เดือดร้อนเหมือนกันนะแล้วก็คนแถวนั้นเขาก็เรียกว่าใจหายอะเพราะว่าใช้เวลาในการควบคุมเพลิงไว้ถึงสองชั่วโมงเลยค่ะ
สุดท้ายมันไม่เหลืออะไรเลยครับคุณผู้ชม
ไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลัง

รถคันนี้ครับรถกระบะหนึ่งคัน แล้ว เออ

รถหกล้อ รถจักรยานยนต์สองคันไหม้หมด โอ้โห
หมดหรือยังรถไถ รถไถอีกหนึ่งคัน รถไถเดินตามอีกคันนึง
แล้วก็มีข้าวเปลือกอีกสองร้อยกระสอบ
เครื่องปั่นไฟก็โดนอุปกรณ์ทางการเกษตรอีกมากมาย
โดนไหม้หมด นับรวมเลยเอา
คร่าวนะนี่แค่ตีคร่าวนะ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
งินไปทำอะไร เอาไปกินเหล้า เออ อุ้ยเหตุผลไม่ได้เลยจริงๆอะ ล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวลูกชายเนี่ยนะฮะไปฝากขังศาลจังหวัดบัวใหญ่ข้อหาวางเพลิงทำให้เสียทรัพย์แล้ว นายแหวงบอกว่าโอ้เสียใจมากที่ลูกแท้ๆมาจุดไฟเผาบ้านตัวเองก็ติดเหล้าแล้วบอกอีกนะว่าลูกชายเขาน่ะก็เครียดเรื่องงานด้วยเอาตอนเนี้ยเหล่าบรรดา ชาวบ้านที่เขาเห็นอกเห็น
ใจ มาที่บ้านหลังนี้ มารวมตัวกันเพื่อ ใช่แล้วล่ะครับ เนี่ยฮะ น้ำใจ คนไทยเรายังได้เห็นภาพดีๆแบบนี้นะ ค่ะ เขา ก็เอาเข้า เข้าของมาช่วย เนี่ยค่ะ มีอะไร ก็มาช่วยกันเออเนี่ยค่ะก็เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นแหละแต่ว่ามูลค่าความเสียหายตั้งสองล้าน อุปกรณ์ทำมาหากินอะไรก็คือเสียหายหมดอะ ใช่ไหม เอาอย่างนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องเขาจะลงพื้นที่ไปดูแลด้วย นะคะ
ช่วยกันฟื้นฟูเยียวยาในเบื้องต้นไปก่อน ลูกชายผู้ก่อเหตุก็คงจะต้องรับโทษอะไรสักอย่างนะ ค่ะ ครับ
ความรักหรือเปล่าใช่ไหมเรื่องของความรักนะโอ้โหหนุ่มเมียน
มา ถูกเมียทิ้ง ทำใจไม่ได้ ขึ้นสะพานลอยจะโดดฆ่าตัวตายครับ อุ้ยเจ็บเหลือเกิน ค่ะ
บอกเพื่อนบอกว่ามีอะไรเดี๋ยวคุยกันให้ลงตรงนู้นป่ะ นี่ไงเจ้าหน้าที่ตำรวจเกลี้ยกล่อมเลยนะบอกโอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ยอย่าโดดอย่าโดด

พลเมืองดีกู้ภัยตำรวจก็พยายามให้การช่วยเหลือ
รวมไปถึงเพื่อนของคนที่จะก่อเหตุด้วย
ค่ะเพราะว่านุ่มคนนี้ไปยืนเกาะราวสะพาน
แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องร้องห่มร้องไห้คุณชนะ
ร้องไห้ครับเรื่องของเรื่องครับเนี่ยฮะ
เขาบอกว่าเสียใจถูกเมียทิ้ง อะแต่อย่างนี้ครับ
หนุ่มเมียนมาคนนี้เขานะฮะมาก่อเหตุที่บริเวณปากซอยวิรุณราชถนนเศรษฐกิจ
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ค่ะเจรจาอยู่นานก็ไม่ยอมลงมาง่ายนะ
ระหว่างนั้นตำรวจก็ต้องประสานรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เนี่ย
ขวางเอาไว้แบบนี้ คือถ้าโดดลงมาก็เหมือนกับกระโดดลงขั้นบันไดแบบนั้นอะ
สรุปแล้วเรื่องราวมันยังไงกันแน่ อะอย่างจากที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะก็
เป็นการเบ่งเบนความสนใจแหละจังหวะที่หนุ่มคนนี้เผลอเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็ย่อง
ไปชาร์จมาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ

ท่ามกลางประชาชนที่มุงดูอยู่ก็โล่งอกโล่งใจนะ

นำตัวลงมาได้ก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่สภกระทุ่มแบนนะคะ
ซิว่าเออสรุปมันเรื่องราวมันยังไง ทำไมถึง เสียใจมากขนาดนี้ แต่เขายังไม่ได้บอกเนาะแต่ไปถามเพื่อนเพื่อนของชายคนนั้น เพื่อนของชายคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยนายคนเนี้ยนายซอยามินอายุ เอาเล่าหน่อย สิ เออ ค่ะ
ปีที่จะคิดสั้นเนี่ยเขาถูกเมียบอกเลิก
คือทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง

โอ้โหคิดสั้นจะกระโดดสะพาน
ฆ่าตัวตายเพื่อประชดรัก
เขาก็คงรักภรรยาเขาแหละเนอ
โอ้ก็จริงอะแต่ก็เรื่องในครอบครัวนะ

บางทีก็ต้องยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกัน

ให้เรารักตัวเราไหม ชีวิตเราต้องเดินต่อไปจมูกของเรา ถูกต้อง
ลมหายใจของเราชีวิตของเราเราต้องไปต่อให้ได้

ไม่ต้องเข้าใจบางคนที่เขาแบบว่า
จิตใจไม่ค่อยดีจริงเนาะเราก็ให้กำลังใจนะ

อย่างคุณผู้ชายคนนี้เขาเป็นสามี
ที่รู้สึกน้อยใจภรรยา
โดนภรรยาบ่นนิดบ่นหน่อย

ถ้าอย่างนั้นให้ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ
กินแต่กินแต่กินแล้วก็นอนนอนก็นอนตื่นสวยถ้วยจานน้ำมาก่อนนะว้ายก็บ่รู้จักล้างเสื้อผ้าก็บ่ซักซักแต่น้ำมันหนาเบียนายเข้าใจบ่อยากมี

มันได้ประโยชน์แล้วเนี่ย

แล้วกุ่นแย่
เราบ่ได้
คือ เราต้องเข้าใจผู้หญิงเขานะเอาจริง

บางครั้งบางคราเนี่ยผู้หญิงเวลาเขาพูดเขาบ่นเนี่ย

คุณพูดจาดี คุณเข้าใจจุดแข็งของภรรยา ใช่ไหมล่ะ

ก็บ่นก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร

แต่อย่างเคสนี้อาจจะบ่นมากไป
บ่นตลอดบ่นทุกวัน ทำไงอะ
บางวันคนที่เป็นสามีไม่ไหวแล้ว

ผู้หญิงทำไง ดราม่าเลยครับ ร้องไห้เลยครับ ร้องไห้สิคะ เพราะว่าอะไรคะไปจี้จุดอ่อนของเขา มันเหมือนเป็นอะไรนะคนสองอารมณ์ ไบโพล่าเหรอ ทำไมคุณว่าอย่างนั้น

ดิฉันต้องเข้าใจสิดิฉันเป็นผู้หญิงอะ

คนจะต้องเข้าใจเพราะบางครั้งบางครามันเข้าใจยาก
ถึงจะเข้าใจยากคุณก็พูดว่าเข้าใจไปเถอะ
แล้วมันก็จะจบแบบเข้าใจเข้าใจเลย
เออพูดคำเดียวเลยว่าเข้าใจเข้าใจครับครับก็
แล้วก็บอกกับตัวคุณเองว่าว่าช่าง
ช่างช่างมันเถอะช่างมันเถอะเออไม่เป็นไรเออดี

อยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันยอมรับจุดแข็งจุดอ่อนซึ่งกันและกันนะคะ
งั้นทำตัวเป็นแฟนที่ดี ตามใจแฟนอยาก ได้อะไรจัดให้อยากไปที่ที่มันแพงๆอะดี เอ้ยมาก
อยากดูอะไรแพง จัดให้ ได้ไหม มาเลย
ถึงแล้วจ้า ลงมาเลย

พัดบอกให้พามาที่แพงๆใช่ไหม

ตามมา ไหนเนี่ย
โอเค ถึงแล้ว ถอดผ้าออกได้เลย

ถูกต้องถูกต้อง ถูกอะไร

อยากไปที่ที่มันสวยแพง

ก็ขึ้นไม่หยุดแพงตลอด

ดีเซลเนี่ยอาจจะขึ้นนิดหน่อย

เดี๋ยวนี้เติมน้ำมันทีนี่แบบว่ากระเป๋าเบา

ถ้าคุณนะเติมเก้าห้าเต็มถัง
คุณจะ ดูเป็น เศรษฐี มากเลยนะผมจะบอกให้ จะชื่อยังไงนะครับ
เพราะว่ามันบางคันนี่คือสองพันอัพเลยนะ

ถ้าคุณลงไปจากปั๊มแล้วคุณบอกเด็กปั๊มว่าน้อง

เนี่ยก็ต้องยอมรับสภาพนะคะ
น้ำมันแพงก็จริงก็ค่อยใช้อย่างประหยัดพลังงานกันไปแล้วกัน

ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะครับที่ใช้ชื่อว่าช้างพัดครับ
งานนี้ค่ะคุณชนะทำเอาเจ้าของสุนัขสุดงง
มีคนยืมไปเลี้ยงแต่พอเจ้าของจะทวงคืนเอากลับมาได้แล้ว
ปรากฏว่าเรียกค่าไถ่ซะอย่างนั้นนะคะ

ไปถามเธอคนนี้ดีกว่าเรื่องราวเป็นยังไง
นางสาววลัยลักษณ์บริสุทธิ์เนี่ยค่ะเธอเป็นเจ้าของสุนัขพันธ์ชิวาว่า
มาถึงตำรวจเลยนะคะที่สพศรีราชาจังหวัดชนบุรี

มาแจ้งความบอกว่าหมาชื่อว่าว่าเพศผู้อายุประมาณสักเจ็ดปีที่เธอเลี้ยงมาเนี่ย

ถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไทย

เธอเนี่ยจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่กับแฟนแล้วไงใครจะเลี้ยงหมาตัวนี้ก็เลยให้เพื่อนพ่อช่วยเลี้ยงอะค่ะคุณ
น่าจะแบบเขาอาสาจะช่วยด้วยซึ่งวันเกิดเหตุเพื่อนของพ่อก็โทรมาจ้างให้คุณพ่อ
ซึ่งมีอาชีพรับขับรถสองแถวไปรับจ้างเนี่ยนะฮะ
ขนเสื้อผ้าในหอพักเพราะว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
วันนั้นคุณพ่อเขาก็ พา หมา ไปด้วยช็อกโกแลต ไปเดินเล่นจ้ะ
ระหว่างที่พ่อกำลังขนของเมียของเพื่อน
พ่อ เฮ้ยชอบน่ารักดี
ก็เลยขอพาหมาไปเดินเล่น
แต่พอตอนกลับดันบอกว่าอุ๊ยหลุดมือ
หมาหายไปแล้ว

เอาต่อมานะครับเมียของเพื่อนพ่อคนนั้นที่
พาหมาไปเดินเล่นไลน์มาหาเธอ

แต่ถ้าอยากได้หมาคืน
ทำไงอะ โอนเงินมาให้ก่อน สามพันห้าร้อย บาท
ถ้าไม่โอนแล้วก็จะขายหมาตัวนี้ให้คนอื่นทันที

ก็พยายามเจรจาติดต่อไปหาเพื่อที่จะเอาหมาคืนมาให้ได้
แต่คู่กรณีไม่รับสายค่ะคุณชนะ
เธอทำไงอะก็เลยไปแจ้งความไง
เพราะถือว่าข้อความที่แชทกันเนี่ย
เป็นหลักฐานชั้นดีที่แสดงถึงการข่มขู่รีดไถ
อะหลังจากไปแจ้งความยังไงรู้ไหม
จากที่เคยส่งไลน์ส่งไลน์แล้วก็โทร

คุยแล้ว บอกว่า บอกว่า
บอกว่าไม่ต้องโอนเงินมาแล้วนะ
พอเรื่องถึงตำรวจแล้วง่ายเลย
แหมทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะคุณ
ต้องให้ถึงโรงถึงศาลให้ขึ้นโรงขึ้นศาล

ยังงั้นถ้าหากว่าเอามาให้แล้วก็จบ

คุณผู้ชมดูเรื่องของคลิปเด็ดบ้างดีกว่า

เด็ดวันละลูกสองลูก

นี่ไงคลิปเด็ด โอ้เด็ดจริง

คุณป้าใจเด็ดคนนี้ค่ะ
ได้หนึ่งลูก เออถ้าไม่ไม่พอเอาอาจจะเพิ่มอีกสักลูกนึงแล้วก็เดินจากไปแบบนี้ นี่ไง
มะละกออยู่ในบ้านอีกบ้านหนึ่งจริงนะ มันมีกำแพงกั้นไว้ไง คนละรั้ว
ก็เห็นชัดจากวงจรปิดนี่แหละคุณชนะ
อ้าวคือเจ้าของที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับเขาก็แปลกใจว่าทำไมทำไม
ไอ้ลูกมะละกอเขาที่ต้นนี้ที่ปลูกไว้เนี่ยมันหายไปหายไปทุกวันเลย
ก็เลยต้องไปเปิดกล้องวงจรปิด โอ้เท่านั้นแหละกระจ่าง
เห็นคุณป้าท่านนี้มันเด็ดไปทุกวันแหม ต้องยอมรับเลยนะว่าซอยเนี้ย ป้าเด็ดสุด
เถียงไม่เถียงป้าเด็ดสุดจริงนะแต่ยังไงอะ
ก็มีคนมาแนะนำอะเนาะชิสาเนาะ ค่ะแก้เผ็ดเลยนี่มีคนบอกงี้
ให้เจ้าของบ้านเนี่ยลองพูดใส่ไมโครโฟนดังไปเลยว่าป้าป้า
เอาลองดูถ้าทำแล้วป้าเขาจะพูดว่ายังไงเกิดเขาตะโกนมาว่า
เอามาก็ได้ กำลังหาปลาร้าอยู่ ว้าย
โถ งั้นก็เอาแบบวิธีอื่นแล้วกัน
พิมพ์รูปป้าติดที่ต้นมะละกอไปเลย
จะได้เจ้าตัวจะได้รู้ว่าตอนนี้ถูกจับตามองอยู่
เอางั้นเลยเหรอ แต่บางคนคุณชนะเขาก็บอกว่าอย่าไปเสียเวลาแจ้งความจับปรับกันเลยนะ
บอกไว้เลยละกันมะละกอลูกละสามพันปิดป้ายไว้เลยเนี่ย
จะได้ไม่มาขโมยอีกนะคุณป้า
ว่าก็อย่าไปซีเรียสมากเลยก็ในเมื่อแบบว่าปลูกเอาไว้ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
คุณชนะแล้วคุณรู้ได้ไงเขาเป็นเพื่อนบ้าน

แต่ไม่ต่อให้เพื่อนบ้านแล้วมีนิสัยมาลักเล็กขโมยน้อยอย่างนี้ก็ไม่น่ารัก
ปลูกเองมะละกอมันไม่ได้ปลูกยาก
หรือถ้าอยากได้จริงมาขอสิไหม

ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้าง
เวลาเราขับขี่บนท้องถนนเนี่ยนะครับการจะเข้าจะออกต้องระวัง
เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ก็เข้าใจได้นะถ้าคุณดูเอาดูอย่างนี้นะไฟเขียวไฟแดงเห็นไหม
อันนี้ทางนี้ไฟเขียวนี่ อ่ามอเตอร์ไซค์เขาดูแล้วมันเป็นไฟเขียว
เขาเลี้ยวได้เขาก็เลี้ยวถูกไหม แต่ขณะเดียวกัน ถูกค่ะ
รถใหญ่พุ่งมาทางนั้นสงสัยมันคงจะเป็นเหลืองแก่
มันก็คง เออ ที่กำลังจะเข้าสู่แดง เขาเลยเบรกไม่อยู่
ก็เลยอัดมาแบบนี้โอ้โหเอาผมไม่บอกแล้วกันว่าใครผิดใครถูก
แต่สรุปว่าเรื่องของเรื่องต้องระวังจริงเพราะบางครั้ง
การจะออกตัวกับไฟเขียวอันนี้ต้องยอมรับต้องดูก่อน
เผื่อเวลาให้ดีด้วยอะนะคะคุยกันมาหลากหลายข้อความ
หลากหลายข่าวขอบคุณทุกข้อความที่ส่งกันเข้ามานะคะ
แล้วก็เราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของสาว
ที่เล่นมุกเกี่ยวกับความสวยของตัวเองค่ะ
นั่นแหละฮะแล้วก็ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะ
หมดเวลาของเราแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ

เพราะเราสวยสวยสวยเกิน เพราะเราสวยเกิน ปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าวัน สวยไปละสามร้อยเจ็ดสิบวัน